กำลังจับตาดูความสัมพันธ์ของสอง
สมาชิกแก๊งนางฟ้าระหว่างเจนี่กับวุ้นเส้น

ในงานแต่งของป๊อกแล้วก็มากกี้

รู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลยนะคะ

ซึ่งก็ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคน
โดยเฉพาะนานาที่คอยลุ้นคอยเชียร์
แก๊งกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งค่ะ
เป็นวันที่เราไป ร่วมงานแต่งงาน
แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเจอแบบเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ก่อนอันนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย

ก็นั่งโต๊ะเดียวกันแล้วก็คุยกันนิดนึง

จริงนานาเขาแบบลุ้นมาตลอดอยู่แล้ว
แต่ว่าคือคือนานาเขาก็จะทำ
คือเหมือนกับเขาก็ไม่ได้ จะพุชอะไรใครนึกออกป่ะเขาก็เป็นแนวแบบธรรม
ชาติเดี๋ยวเจอกันก็คงแบบคุยกันเองเราไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องเก่าเลยค่ะก็ปัจจุบันดีกว่าเพราะว่า เนอะพวกเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะจริงๆวันนั้นเนี่ย ภาพที่คนเห็นมันเหมือนแบบแค่แป๊บเดียวอะ
มันแบบสิบวิคือไม่ได้บอกอะไรได้
แต่ว่าเราคุยกันมากกว่านั้น

แล้วต้องบอกว่าคนที่ทำหน้าที่เป็นกาวใจอย่างสาวนาน
นาเนี่ยเขาออกตัวเลยว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ในการทำให้เพื่อนทั้งสองคนได้มาพูดคุยกัน
เชื่อว่าความเป็นเพื่อนเนี่ยตัดกันไม่ขาดนะคะ
ตอนนี้ทั้งสองก็ค่อยปรับจูนเข้าหากันมากขึ้น

มามานั่งใกล้กันมามาถ่ายรูปกันมาอะไร

แค่เราเนอะนานาอยากให้สื่อถึงคนอื่นที่

ก็ดีค่ะก็มีการคุยกันมากขึ้น

ไม่กลัวแล้วค่ะไม่กลัวว่าเขาจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะว่า
คือนานาว่าในสุดท้ายนานาแค่ทำให้มันไม่แย่ลงแค่นั้นเอง อ้าวนี่ก็เพิ่งรู้นะคะว่ากาวใจเบื้องหลังจริงๆ
ประเด็นที่เจนี่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในประเด็นนางเอกจอจานฉุนทำร้ายคนรับใช้นั้น
สาวนานาบอกว่าไม่ขอตอบเรื่องนี้
เพราะไม่อยากให้ความสำคัญก่อนจะปฏิเสธตอบเรื่องหัวใจของเจนี่

ไปฟังเสียงของเพื่อนสนิทหน่อยเร็ว

เนาะข่าวลือคือข่าวลือเนอะแล้วก็
ไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดว่าต้องให้ความสำคัญกับเขาที่เป็นข่าวลือ

แบบนี้แต่ต้องบอกว่านานามีสามีแล้วถูก
แต่เอาจริงหลายคนอยากรู้เพราะเจนี่ยังไงก็คงไม่บอกอยู่แล้ว

ใช่หน้าตาเขาสดใสมากถึงแม้ว่าจะหน้าสด

จะได้คำตอบที่ชัดเจนกว่านี้นะ